คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องดูนะคะบอกตรงนี้เลยโอ้โหอ่านไปนี่
นี่มันเรื่องจริงหรือมันพล็อตละครพล็อตหนังยังไง ทำไมฮะ
ผู้หญิงหลายคนอยู่ตกเป็นเมียน้อยแบบไม่รู้ตัว
ค่ะเหรอแล้วตกเป็นเมียน้อยของคุณลุงวัยหกสิบปี
เพราะว่าถูกผู้ชายคนนี้หลอกไปร่วมหลับนอน
แล้วก็ยัดเยียดสถานะเมียน้อยให้ค่ะ
ส่งรูปเดียวกันรูปเหมือนกัน
แล้วคราวนี้พวกพี่ก็เลยมานั่งดูไทม์ไลน์ของภาพที่เขาส่งทุกวัน
พอสิบโมงปุ๊บปุ๊บภาพส่งกินก๋วยเตี๋ยวก็
พวกผู้หญิงสิบสองคนยี่สิบคนก็ได้ภาพเดียวกันหมดเลย
ที่เขาส่งแล้วก็ส่งว่ารักมากก่อไก่หลายตัวก็ส่งเหมือนกัน
ส่งให้พี่ก็แบบนั้นส่งให้คนนี้คนนี้ส่งรัก
รักรักแล้วตัวเดียวกันรักกอไก่สามตัวห้าตัวเท่ากัน
เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลคนมันติดต่อกันง่ายเนาะ

นี่ค่ะผู้เสียหายนี่คือโชว์หลักฐานเลย
หรือไม่ก็พิมพ์ครั้งเดียวแล้วแชร์หลายแชท
เหมือนกันเด๊ะทุกอย่างขนาดพิมพ์คำว่ารักกอไก่สามตัวห้าตัวยังเท่ากันเป๊ะ
เป็นวิธีการที่คุณลุงวัยหกสิบปีเขาบอกหน้าที่การงานดี

หลอกลวงผู้หญิงหลายคนให้หลงเชื่อหลงรักแล้วก็ไปร่วมหลับนอนด้วย
ก่อนที่จะรู้ทีหลังว่าตกอยู่ในสถานะของเมียน้อยค่ะ

อะสิบสองคน สิบสองคนเหรอ
คนคือคนที่พร้อมเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
อ่า ยังมีอีกสิบห้าคนค่ะ

พร้อมเปิดเผยสิบห้าบอกกลัวกระทบความสัมพันธ์ในครอบครัว

ผู้ชายคนหนึ่งสามารถหลอกผู้หญิงในเวลาพร้อมกัน
ถึงขั้นแบบมีอะไรด้วยได้ถึงยี่สิบเจ็ดคน

เข้าใจว่าเป็นลูกศิษย์จากการอบรมในเรือนจำ

เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยนะพูดจาดีเหมือนเอาใจใส่
แล้วก็หลอกให้เชื่อว่าไม่มีพันธะนอกจากมีลูกติด

แต่ระหว่างคบหาผู้ชายนะคะไม่ยอมให้เปิดตัวเลย
เคยทะเลาะกันจนถูกขู่เลิกด้วย
พอเธอเอาข้อความบอกรักของฝ่ายชายไปโพสต์ในโซเชียลค่ะ
ฝ่ายชายสั่งเลยบอกลบเดี๋ยวนี้
หลังจากนั้นไม่ถึงสิบนาทีผู้หญิงคนอื่นส่งข้อความมาเลย
เลยทำให้รู้ว่าอ้าวผู้หญิงอีกคนนึง

พอคุยกันปุ๊บโป๊ะแตกเลยค่ะ
ถูกหลอกกันหมดนะคะ
ที่เขาเน้นก็คือหนึ่งเขาจะดูว่าเนี่ยแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว ส่วนใหญ่
เป็นคนแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ในสภาวะของคนที่เป็นพูดง่ายนะ
คนที่เป็นม่ายถามว่าคนเป็นม่ายเขาใช้ชีวิตลำบากไหม

ยิ่งเขามีลูกที่ต้องดูแลใช่ไหมคะ

แล้วคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวถามว่ามีผู้ชายดี
ทำงานดีเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทญี่ปุ่น
เข้ามาคุยด้วยเข้ามาคุยด้วย
ถามว่าเขามีความหวังไหมกับการที่มีคนเข้ามาดูแล

ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาดูแลเราดีแค่ไหนล่ะ
ที่ว่าคบกันที่บอกว่าพูดคุยเหมือนเอาใจใส่
อืมผู้เสียหายทุกคนยืนยันแบบนี้นะคะว่า

หลอกจีบสาวไปจีบหญิงไปวัน
ใช่ แล้วพอคบกันก็จะถึงเริ่มรู้ว่าอ้าวมีเมียอยู่แล้วนี่นะ
ใช้ไลน์เฟซบุ๊กอินสตาแกรมหลายแอคเคาน์
ส่งข้อความจีบผู้หญิงคนอื่นเป็นว่าเล่น

อันนี้ตามที่หญิงสาวที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาอ้างมานะ
ใช่ค่ะโอ้โหนี่คุณผู้ชมหลายคนบอกโอ้โห
ลุงคนนี้นี่เขาเขาทำอะไรขนาดนี้เขาทำยังไง

ตายแล้วถ้าเอาแค่เอาแอคเคาน์ตอนนี้ก็อย่างน้อยต่ำมันก็เป็นวันสิบอะค่ะ

ทีนี้พอรู้ความจริงค่ะฝ่ายผู้หญิงที่เสียหายก็กลัวว่าจะถูกฟ้องร้องว่าไปเป็นเมียน้อย

รวมตัวกันปรึกษาทนายค่ะเพื่อขอความช่วยเหลือ
อยากจะยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้อยากไปเป็นเมียน้อยใคร

รู้ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ไม่คงจะยุ่งหรอก

ว่าการที่แบบต้องตกอยู่ในสภาพเมียหลวงมันทรมานใจ

รัชพลบอกว่ากรณีแบบนี้ฟ้องได้นะคะ

ก็คุณสมยอมมาร่วมหลับนอนกับผมเอง
แต่เรื่องนี้ทนายรัชพลยืนยันว่า
ถ้าถึงขั้นขึ้นศาลเนี่ยมันจะมีการพิสูจน์

มีสิทธิ์ฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยได้เหมือนกัน
ก็เอาแบบนี้ผู้เสียหายเลยบอกว่าโอเคถ้าฟ้องได้
แปลว่า เราสามารถดำเนินการได้เขาก็หมดกังวลไปส่วนหนึ่ง
คือทางบรรดาหญิงผู้เสียหายทั้งสิบสองคนในขณะนี้เนี่ย
ที่มหาธนายรัชพลเนี่ยบอกว่ายังไม่ได้ประสงค์จะฟ้อง
เป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนว่าพวกเธอเนี่ย
ถูกหลอก อ่าโดยผู้ชายคนนี้เพราะไม่รู้ว่าเขาเนี่ย ใช่

คนที่มาหลอกอะแล้วเดี๋ยวทางฝั่งนั้นเขามาฟ้องเนี่ย
ในข้อหากฎหมายเกี่ยวกับเมียน้อยเมียหลวงขึ้นมาเนี่ย
พวกเธอจะยุ่งพวกเธอจะซวยประมาณอย่างนี้
นายรัชพลก็บอกว่าถ้าจะฟ้องคุณก็ฟ้องได้นั่นแหละ

ถ้าคุณฟ้องแล้วมันต้องมีการพิสูจน์ทราบกันเนี่ย
แล้วทางฝั่งเมียหลวงเกิดเขาฟ้องกลับขึ้นมาด้วยเนี่ย

มันจะไปกันใหญ่ก็เลยปรึกษากันไว้ประมาณแบบนี้
ใช่ก็เลยบอกเดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อนว่าจะยังไง

ซึ่งวันนี้เราได้ทีมข่าวไม่ใช่ทีมข่าวเราได้หลักฐานมานะคะ
เป็นข้อความแชทไลน์ของกลุ่มผู้หญิงที่ที่ถูก
คุณลุงวัยหกสิบนี่นี่นี่อ่านี่
ที่รักรักมากขึ้นหรือเปล่ากอไก่สองตัว

นี่เห็นไหมดูสิ
เนี่ยเขาคุยจีบแบบนี้นี่คุยจีบครูสาวข้าราชการนะคะ
ดูแลพี่ดูแลแบบไหนทั่วไปอยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่นคร
มาแล้วต้องอยู่เลยนะห้ามกลับก็อารมณ์จีบอะจีบสาวจริง
ส่วนใหญ่ก็คือจะชักชวนบอกว่าให้มาใช้ชีวิตอยู่กับเขา
แล้วก็จะส่งรูปถ่ายอิริยบทต่างอัปหนึ่งรายงานตัว
วันนี้ทำอะไรเช้านี้อยู่ที่ไหนนี่เห็นไหม
ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้จีบหญิงสาววัยรุ่นทั่วไปนะฮะ

จะเป็นหญิงสาวที่มีอายุหน่อยหรือว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว

เขาก็จีบกันแบบนี้เลย

ทีนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งคู่นะคะ
เราก็เลยไปคุยกับคุณลุงวัยหกสิบปีคนนี้เหมือนกันที่ถูกพาดพิงนี่แหละ

เขายินดีให้ข้อมูลแต่เขาบอกว่าผมไม่ให้สัมภาษณ์

แต่เขาบอกว่าในบรรดาผู้หญิงที่ไปคุยกับทนายรัชพลเนี่ยเขารู้จักแค่คนเดียว
รู้จักแค่คนเดียวนะ ใช่คือคนที่คือคนที่เปิดหน้าให้เราเห็นนะคะ ที่ชื่อคุณหนูยา
ที่ว่าเคยไปบรรยายพิเศษให้กับทางเรือนจำแล้วก็มีคนทักเข้ามา
ก็เลยคิดว่ารู้จักกันตอนที่ไปฟังสัมมนาบรรยายพิเศษ
ใช่เขาบอกเขารู้จักแค่ผู้หญิงคนนั้นแค่คนเดียวส่วนคนอื่นเขาไม่รู้จัก
เขายอมรับว่ากับคุณหนูยาเขาเคยคุยในเชิงชู้สาวจริง
แต่ไม่ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วก็เลิกคุยกันไป
เพราะเขาบอกว่ารู้สึกอึดอัดใจเพราะคุณหนูยาเนี่ย
แท็กรูปแท็กข้อความหาในเฟซบุ๊กบ่อย
เขามองว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและฟ้องร้องกันได้เขาว่าอย่างนี้
แต่ก็ไม่เคยฟ้องนะแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ครับ
ถามว่าเอาแล้วอย่างนี้เนี่ยเขาเขาเหมือนดูท่าเหมือนจะฟ้อง
คุณจะฟ้องเขากลับไหมอ๋อผมไม่ฟ้องกลับหรอกครับ
แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเอ่ยชื่อเขาเมื่อไหร่เนี่ยอันนั้นอีกเรื่อง
ตอนนี้ยังไม่มีการเอ่ยชื่อกันผมก็คงไม่ฟ้อง
แล้วถามว่าไม่อยากออกมาชี้แจงเหรอ
ผมไม่สนใจครับว่าใครจะมองผมยังไง
ขอแค่ลูกทั้งสามคนของผมและภรรยาของผมเข้าใจและเชื่อใจ
เท่านั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับผม

เขาบอกว่ารู้จักกับคนที่ตกเป็นข่าวฝ่ายชาย
เขาบอกเขารู้จักนะแม้จะยืนยันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต
ผู้ถูกกล่าวหามีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาไหม

เธอไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของผู้ชายของฝ่ายชายเลยนะ
เพราะครอบครัวเขาก็เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต้องมีเหตุผลอะไร
ที่จะต้องมาหลอกผู้หญิงแบบนี้
เขาก็เป็นหนึ่งในครอบครัวดี

ใช่พี่ก็ว่าอย่างนั้นมีบ้านมีที่มีรถ
จะอะไรจะอะไรถ้าไม่เฝ้าความสุข
เมียภรรยาก็สวยลูกสาวก็น่ารักลูกชายก็หล่อ
พี่ก็ถือว่าอันนี้คือครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว
ลูกก็ไม่ได้เกที่จะต้องไปเป็น
มีปัญหาของครอบครัวแล้วเราต้องผลักดันไปหาผู้หญิงอื่นข้างนอก ความ
ความเบื่อของผู้ชายอะมันต้องเบื่อจากบ้านใช่ไหม
พี่ดูเท่าที่รู้อะเขาก็ไม่น่าเบื่อคนในบ้าน

เพราะเขาคือหนึ่งในครอบครัวที่เป็นครอบครัว
ดีอยู่ในครอบครัวพี่ในชุมชนพี่เหมือนกันนะคะ

จะมีการไปเจรจากันเหรอคะ?
พาบรรดาหญิงสาวที่มาปรึกษาทางคดี
เนี่ยไปที่สอบสวนกลาง

หรือว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนหรือ

เพราะว่าทางฝั่งของผู้ชายวัยหกสิบที่ถูกกล่าวหาพาดพิง
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขนาดนั้น

ใช่ไหมอันหนึ่งคือเขาบอกกับเราเนี่ย
เขาไม่ได้มีโลกสิบสองใบหรือยี่สิบเจ็ดใบอะไรขนาดนั้น

เคยคุยคนเดียวแล้วไม่เคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วย
ไม่ได้เป็นเมียไม่ได้ไปหลอก
มีอะไรด้วยแล้วก็ชิ่งหนีอะไรก็ไม่ใช่เลย
ครอบครัวเขาปกติเรียบร้อยแล้วก็อบอุ่นดี
แต่ถ้าใครมาพาดพิงทำให้เขาเสียหาย
เปิดเผยชื่อเสียงไปจนทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสีย

แต่ทางฝั่งผู้หญิงที่มาบอกกับธนรัชพลมาขอคำปรึกษา
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาตำรวจ